ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้มันมีสองเรื่องซ้อนอยู่ในข่าวนี้ค่ะ
มุมหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของการขโมยอีกมุมหนึ่งเนี่ยเป็น
เรื่องของความเชื่อมีมนุษย์ป้าท่านหนึ่งค่ะอายุห้าสิบปีนะคะไปเรียก
วินมอเตอร์ไซค์ปากซอยบอกว่าไปส่งที่วัดหน่อย ส่งแล้วเดี๋ยว อ่า
รอรับกลับเลยนะคะแต่ที่บอกว่ามันเป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อเนี่ย
เพราะว่าตอนที่รับป้าแกกลับออกมาจากวัดเนี่ยนะคะจู่พี่วิน
บอกว่าได้ยินเสียงผู้ชายพูดบอกว่าอย่าไปอย่าไปแล้วรถเนี่ย
หนักหนักขนาดไหนคะพี่วินบอกว่าหนักเหมือนว่าคนซ้อนท้ายอยู่
เนี่ยสักประมาณสี่ถึงห้าคนนะคะเดี๋ยวมาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นหน่อย
นะคะสุดท้ายแล้วป้าคนนี้โดนจับกุมได้นะคะแล้วเนี่ยค่ะต้อง
พนมมือไหว้แบบนี้นะคะคือตอนแรกก็ปฏิเสธเสียงแข็งเลยนะว่า
ไม่ได้เอาไปแต่หลักฐานมันทนโทษคุณเห็นไหมพระพุทธรูป แล้ว โอ้ยเงินน่ะ
เงินเหรียญในกระเป๋าในในถุงแบบนี้ สามพัน กว่าบาทก๊อฟ พระพุทธรูป
หลวงพ่อโสธรคุณ พี่วินมอเตอร์ไซค์เชื่อว่าที่เขาได้ยินเสียง
บอกว่าอย่าไปอย่าไปแล้วก็รถหนักไอ้ลักษณะเหตุการณ์แปลกแบบ
นี้คือตั้งใจไม่ให้อยากมนุษย์ป้าเนี่ยไม่อยากให้ป้าคนนี้
เขาทำบาปทำผิดนะคะ ป้าคนนี้อายุห้าสิบปีค่ะสุดท้าย
ถูกจับกุมได้นะคะนี่กล้องวงจรปิดจับภาพได้นะคะแก
สะพายกระเป๋าใบนี้เข้าไปตรงเนี้ย แล้วก็ไปเอาของออกมานะคะ
จุดเกิดเหตุคือวัดเขาดินในอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซา พอครับ
เอาของออกมาได้แล้วแกก็รีบวิ่งออกมาไปซ้อนวินมอเตอร์ไซค
แกบอกว่าให้รออยู่หน้าวัดแต่เพียงครู่เดียวเท่านั้นแหละค่ะ
ป้าก็ถูกจับได้ที่วินนะคะริมถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่สี่สิบสองค่ะ
เข้ากรุงเทพ ทีนี้ตำรวจทำไงไปรื้อค้นนั่นไง
เสร็จภารกิจแล้วแกรีบออกมาเลยค่ะ พอตำรวจจับได้แก
ไปรื้อค้นนะพบรองเท้าแตะแบบนั้นสามคู่ด้วยกัน ครับ
เงินเศษเหรียญนับไปนับมา สามพันห้าร้อย บาท
พระพุทธรูปหลวงพ่อโสธรอีกหนึ่งองค์แบบนี้ค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยถามป้าป้าป้าทำทำไมป้าทำจริงหรือเปล่า
ป้าแกตอบวกไปวนมานะคะบอกว่าลูกชายติดคุกต้องรีบไปหาลูก
ถามว่าอ้าวแล้วทำไมนักข่าวถึงแบบไปถามได้เลย
เพราะนักข่าวได้รับแจ้งจากพี่วินมอเตอร์ไซค์แหละบอกว่าป้าเนี่ยมีลักษณะพิรุษ
นักข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปก่อนตำรวจนะครับ
นักข่าวของเรามีโอกาสไปพูดคุยนะตอนแรกป้าแกลักษณะคือเหมือนจะหนีนะคะ
แล้วแกบอกว่าหลวงพ่อโสธรเนี่ยก็ไม่ได้ขโมยมาด้วยนะเอามาจากบ้าน
สามีให้มาจะเอาไปปล่อยเช่าที่ห้างส่วนรองเท้าเนี่ยก็ไปเหมามาจากร้านที่เขาเลิกกิจการแล้วนะคะ
พี่วินมอเตอร์ไซค์ที่รับจ้างป้ามาจากวัดเนี่ยนะคะรับป้าไปส่งที่วัดแล้วก็รับป้าออกมาจากวัดนี่นะ
พี่วินเขาเชื่อสนิทใจอันนี้ในมุมของความเชื่อแล้วแกเชื่อสนิทใจเลยว่าหลวงพ่อโสธรท่านดนใจไม่อยากให้ป้าเนี่ยทำบาป
ก็เลยทำให้เกิดเรื่องเหลือเชื่อ ถามว่าเกิดเรื่องเหลือเชื่อยังไงนะคะ
คุณลุงเล่าต่อคุณลุงวินมอเตอร์ไซค์เล่าต่อบอกว่าป้าจ้างให้คุณลุงเนี่ย
ไปส่งที่วัดเขาดินแบบจ้างไปกลับเลยนี่ค่ะรวมเงินค่าจ้างเนี่ย๑หกสิบบาท
สะพายกระเป๋าใบใหญ่มาหนึ่งใบพอมาถึงหน้าวัด
บอกให้รอก่อนนะเดี๋ยวฉันเข้าไปทำธุระป้าก็ตรงเข้าไป
ตรงลานที่ให้เช่าวัตถุมงคลไม่ถึงสิบนาทีค่ะป้าก็วิ่งออกมาขึ้นมอเตอร์ไซค์ ฮะ
แต่ที่แปลกแล้วก็เป็นมุมของความเชื่อคือ คุณลุงวินมอเตอร์ไซค์บอกว่า อืม
หลังจากออกรถมาได้ไม่นานรถมันหนักหนักอึ้งเลยนะหนักผิดปกติ
จนรถสายไปสายมารถวิ่งไม่ออกบางช่วงเนี่ย
เกือบล้มอะค่ะรู้สึกเลยนะว่าน้ำหนักของรถเนี่ย
มันเหมือนมีคนซ้อนท้ายสักประมาณสี่ห้าคน อืม
แต่แท้จริงแล้วมีป้าคนเดียวที่ซ้อนท้าย
กับกระเป๋าแล้วเศษเหรียญกับ หลวงพ่อโสธร
ก็ไม่น่าจะหนักถึงขั้นว่ามีคนหนักนั่งมาด้วย

คุณลุงวินมอเตอร์ไซค์เล่าต่อบอกว่า
แกสวดมนต์มาตลอดทางเลยนะคะ แต่เรื่องที่ทำให้ขนลุกมากกว่าเดิมคือ
จู่วินมอเตอร์ไซค์ได้ยินเสียงผู้ชายพูดมาเต็มสองรูหูเลยนะคะ
บอกว่าอย่าไปอย่าไป ใช่แต่สุดท้ายแล้ว โอ้โหอันนี้หลอนจริง
แกก็ฝืนขี่ไปส่งป้าจนถึงท่ารถตลาดบางวัวนะคะ
แล้วป้าก็ลงจากรถหลังจากนั้นรถของแกเบาวิวเหมือนไม่มีอะไรเลยค่ะ
ด้วยความเอกใจคุณลุงวินมอเตอร์ไซค์แกก็สติดีนะคะ
ไหวพลิบดีแกไปตามผู้สื่อข่าว ให้ประสานกับเจ้าหน้าที่วัดเขาดิน
ดูสิว่ามีอะไรสูญหายหรือเปล่าปรากฏว่าเจ้าหน้าที่วัดเขาดินบอกว่า
เงินหายไปจากลิ้นชักทีนี้เขาก็เลยแจ้งตำรวจ
ก็เลยนำไปสู่การจับกลุ่มนะคะแต่หลังจากที่คุยกับป้าได้สักพัก
มารู้ว่าป้าเป็นผู้ป่วยมีอาการทางจิต
เพราะว่าตำรวจสพบางประกงเนี่ยไปค้นเอกสารเจอในกระเป๋าเนี่ย
ยืนยันว่าป้าเนี่ยมีอาการทางจิตนะคะแล้วก็เอาล่ะตอนแรกเนี่ย
พระเขาจะเอาเรื่องนะคะสุดท้ายพอเห็นมีเนี่ย
บัตรผู้ป่วยทางจิตแบบนี้พระท่านเลยไม่เอาเรื่องค่ะ
ถือว่าเคราะห์ดีมากนะเพราะว่าจริงเนี่ย
เมื่อกี้พี่วินขนลุกใช่ไหมพี่ก็ขนลุกนะ
เพราะความผิดสำเร็จแล้ว เอออย่าไปหาทำนะครับ ใช่ ค่ะ